แต่ว่าเรามาดูสรุปผลการดำเนินคดีและมีการจับกลุ่ม
สำหรับแกนนำและมวลชนที่มีการชุมนุมนะคะตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะมีการดำเนินคดีทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด รายค่ะ
พลตำรวจรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
กองบัญชาการตำรวจนครบานได้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหา แปดสิบเอ็ด รายนะคะ
เป็นผู้ต้องหาเจ็ดสิบแปดคนโดยมีคดีซ้ำกันสามคน
ทั้งหมดเนี่ยห้าข้อหาค่ะ
คือการกระทำที่ฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพ

ร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง

กระทำประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระบรมวงศานุวงศ์สามราย
ยุโยงปลุกปั่นสิบราย
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานหนึ่งราย

ได้มีการยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาลแล้ว
เหลือควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำแปดรายค่ะ
ก็เป็นที่เรือนจำจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งราย
ก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับได้พิจารณา ดำเนินคดี
ผู้ที่มีพฤติกรรมหลักๆนะครับ
มีการชักชวน มีการยั่วยุ
หรือมีพฤติกรรมที่จะส่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองครับ
จริงแล้วนะฮะกระบวนการในการขอปล่อยตัวชั่วคราวตามกฎหมาย

สังเกตนะครับว่าผู้ต้องหาทั้ง แปดสิบ ราย
บางท่านได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
และบางท่านเนี่ยได้รับการขอประกันตัวในชั้นศาล
นะครับแปดสิบรายเนี่ยได้รับประกันเกือบหมดนะครับ
เหลือแต่ผู้ต้องหาที่เป็นแกนนำ
มีความสำคัญจริงๆที่ ศาลอาจจะมีดุลพินิจเห็นว่า
ปล่อยตัวมาแล้วอาจจะเป็น ก่อให้ความวุ่นวายหรือมายุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
นะครับก็จะไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพียงจำนวนน้อยครับ
สังเกตดูว่า แปดสิบ รายเนี่ยประกันตัวมาถึง เจ็ดสิบ กว่ารายนะครับเหลือแค่ แปด รายเท่านั้นครับ
คุณผู้ชมคะจากทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รายเนี่ยค่ะ มี สี่ คนนะคะที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นเยาวชนนะคะ
ก็จะเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวกับเยาวชนเท่านั้นนะคะ
การดำเนินคดีเยาวชนเนี่ย จะอยู่ใน ในกฎหมายว่าด้วยการดำเนินคดีเยาวชนอยู่แล้ว
จะมีความอ่อนและจะมีมาตรการตามวิเด็กและกฎหมายเด็กดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ
เราไม่ได้เอาเยาวชนมาดำเนินคดีในข้อหาของศาลผู้ใหญ่แต่อย่างใดนะครับ
ก็จะมีมาตรการจากเช่นเรียกผู้ปกครองมาตักเตือนนะครับทันทำทำทันบนนะครับ
เยาวชนจะได้รับข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ก็มีความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่มีการทำร้ายกันภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะคะ
คือสอนอหัวหมากเนี่ยได้เชิญผู้เสียหายก็คือผู้ที่ถูกทำร้าย
และเจ้าของเครื่องเสียงลำโพงที่เราได้ดูภาพไปค่ะ
เหมือนกับเอาลำโพงทุ่มใส่นี่นะคะตามภาพนี้ที่อยู่ในวงกลมสีแดง
ส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
นัดหมายรวมตัวกันช่วงเย็นในพื้นที่สอนอหัวหมาก
และหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการมอบหมายให้พื้นที่ดูแลเหตุการณ์อยู่
คาดว่าก็จะมีการชุมนุมที่ไม่ได้มากนักเจ้าหน้าที่น่าจะดูแลได้นะคะ
แต่ถ้าหากว่ามีการประสานขอกำลังเพิ่มก็พร้อมจะสนับสนุน
ไม่ว่าจะค้างคืนหรือไม่ค้างคืนทางตำรวจบอกว่ามีแผนรองรับอยู่แล้ว
เป็นการรองรับในลักษณะป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ผู้ชุมนุมเองรวมไปถึงผู้ที่สัญจรไปมาในเส้นทาง
ก็ยึดหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
นี่ผู้ชุมนุมเขาก็มีนัดกินข้งกินข้าวกันก่อนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไปนัดรวมตัวกันที่หน้าสอนอหัวหมากกันนะคะ

ใช่แล้วก็ปักหลักค้างคืน
ค่ะ ก็เป็นภาพใน หน้าจอโทรทัศน์ของท่านที่เราเจาะภาพไว้ให้ชมด้วยนะครับ
เป็นภาพสดที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะ
ส่วนภาพนี้คือภาพเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
ที่เขาก็นัดกินโค้งกินข้าวกันก่อนนะครับ

มีที่นอนหมอนมุ้งมาเตรียมสำหรับการปักหลักค้างคืน
แล้วก็สร้างเวทีกันแล้วนะฮะ
น้องที่ ขาหักบาดเจ็บจากการ ชุมนุมที่รามคำแหงเอง
ก็มาร่วมชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครวันนี้ด้วยนะครับ